โปรดติดตามตอนต่อไป

ข่าวใส่ไข่สด

เยอะมากจริง

จะบอกว่าดิฉันยังเจอน้ำท่วมเลย

ฉันออกมาจากบ้านตรงชิดลมไงเห็นว่าเจอ

เมื่อเช้าคนแห่เขาบอกหมอกเมิก
สุดท้ายก็ไม่ใช่หมอกคุณแม่เขาบอกเป็นฝุ่นละอองอะไรไม่รู้เต็มไปหมดกรุงเทพ
แสดงว่าโอกาสที่กรุงเทพจะกลับมามีอุณหภูมิลดลงเนี่ยมีอีก
โอกาสหนาวมีอีกนะถ้าฝนตกอยู่อย่างเงี้
อุณหภูมิอาจจะกลับมาหนาวอีกเร็วนี้
อังกฤษขนาดเข้าห้องน้ำปั๊มเพื่ออะไรคุณรู้ไหม
ทำไมขโมยเงินเชิดเงินไปแล้วสรุปแล้ว
ตำรวจไปรวบตึงมาเนี่ยคำตอบที่เขาให้คืออะไรรู้ไหม
อะไรคะคุณแม่ กินยาแล้วเบลอว่ะ กินยาแล้วเบลอ
ก็เลยลืมไปว่าตัวเองเนี่ยไปรับผู้โดยสารมาคือเมื่อวานนี้นะฮะ
ที่เมืองนครปฐมเนี่ยรองผู้การนะฮะผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
พร้อมชุดสืบสวนและเจ้าหน้าที่สถานทูตจากประเทศอังกฤษ
ร่วมกันแถลงข่าวจับกลุ่มนายสัญญางามสิมะอายุของเขาเนี่ย
ห้าสิบเก้า ปีผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดนครปฐมเนี่ย
ในข้อหารักทรัพย์โดยใช้ยานผ่านะนะฮะแล้วก็เอาไปเสียซึ่งเอกสารของผู้อื่น
นะฮะแล้วก็น่าจะเกิดความเสียหายกันพอสมควรพร้อมของการเงินสด
จำนวนแค่ สี่พัน บาทพี่ แค่นั้นเองอะ แล้วก็เงินสกุล ยู เอส ดอลลาร์
อีกประมาณสักสามร้อยยูเอสก็เกือบหมื่นนะฮะ
บัตรเครดิตอีกสี่ใบที่สำคัญไอ้เงินไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก
พาสปอร์ตเวลาที่เราไปเมืองนอกเมืองนาแล้วพาสปอร์ตหาย
โอ้โหปวดหัวกันแน่นอน ยิ่งกว่าเงินหายอีกถูกต้องไหม
คือตำรวจเขาบอกแล้วว่าพฤติกรรมในการจับกลุ่มครั้งนี้นะ
เมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคมได้รับแจ้งจากศูนย์รับแจ้งนะฮะ
ที่เมืองนครปฐมเนี่ยแจ้งเข้ามายังศูนย์ว่ามีผู้โดยสารหญิงสองคน
เป็นนักท่องเที่ยวด้วยสิและที่สำคัญเป็นนักท่องเที่ยว
ชาวอังกฤษได้เดินทางมาจากถนนเข้าสารว่าจ้างแท็กซี่เนี่ย
มาเที่ยวตลาดน้ำแน่นอนเขาต้องมาเที่ยวตลาดน้ำก่อนอยู่แล้ว
หลังมาต้องมาตลาดน้ำค่ะคุณแม่ เนาะดำเนินสะดวกขากลับเนี่ย
ที่นครปฐมที่พระประโทนแท็กซี่จอดรถให้ลงไปเข้าห้องน้ำ
ผู้หญิงนี่ก็คือสูบบุหรี่ด้วยก็คือแน่นอนก็ต้องพักสูบบุหรี่สักนิดนึง
เข้าห้องน้ำสักนิดนึงในระหว่างนั้นแท็กซี่หายเลย
ไปเลย ในนั้นมีทรัพย์สินนะฮะในกระเป๋าสะพาย นางเชิด
ถูกแท็กซี่ทิ้งไว้แล้วก็เชิดเอาทรัพย์สินไป
โดยในกระเป๋าเนี่ยมีเงินไทยอยู่แค่สี่พันบาท

ที่สำคัญที่สุดคือพาสปอร์ต
เขาก็เลยจับเข้ามาเขาทางคนขับ
เขาก็สารภาพนะว่าทรัพย์สินของผู้เสียหาย
เพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นโรคเครียด
แล้วกินยาแก้เครียดไป
ก็เลยเบอร์กามอสเธอเบลอ

เขาบอกเขาเขารักษาเขารักษาอาการนี้มาสิบปีแล้วนะ

วันนั้นมีอาการเครียดมากเลยเบอร์

เอาผู้โดยสารไปทิ้งไว้ที่ปั๊ม
ก็เลยขับรถออกไปกะจะแบบว่ามันเบลอ

ส่วนผู้เสียหายชาวอังกฤษทั้งสองคนก็ได้ของคืนเขาบอกเขาไม่ได้ติดใจอะไรหรอก
เพราะว่าได้จองตัวเครื่องบินกลับอังกฤษแล้วล่ะยี่สิบสองกลับเลย

ตำรวจเองก็ตั้งข้อสงสัยว่ารักทรัพย์หรือเปล่า
โดยใช้ยานพาหนะของตัวเองเนี่ยแล้วก็

มันเกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินต่างของนักท่องเที่ยวอยู่แล้ว

ก็อาจจะไม่ตั้งใจนะคะถ้าเกิดหรือว่าแอบแบบกลัวโดนจับก็เลยแบบ กลับมาเหมือนเดิม
ก็ไม่รู้แต่ก็ถ้าสมมุติถ้าคนจะเอาไปก็ต้องไปเลยไปเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
อันนี้ก็ แต่เดี๋ยวนี้มันมีกล้องวงจรปิดแม่ไปไหนก็หนีไม่รอด
แต่เขาก็บอกว่าเขาเป็นอาการโรคเครียดคุณเห็นไหมว่าโรคเครียดไม่ได้มันไม่ได้แบ่งแบ่งแยก
นะว่าวันนี้โรคเครียดจะต้องเกิดกับคนจนโรคเครียดจะต้องเกิดจากคนรวย
เครียดจะต้องเกิดกับคนที่ไม่มีชื่อเสียง คนมีชื่อเสียงเยอะๆก็เป็นโรคเครียด
อ๋อเหรอพอเวลาเครียดก็ต้องแบบว่า ขโมยของ ก็ฆ่าตัวตายดาราเกาหลีไง
ก็เครียดก็ไม่รู้ตัวเองก็ฆ่าตัวตายหรือบางคนเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าอะ
คนจนเมื่อก่อนต้องกินเหล้าใช่ไหมจนเครียดกินเหล้า โรคเครียดมันกลายเป็นแบบว่า จนเครียดกินเหล้า
เข้ามาแล้วก็จะต้องมียากล่อมประสาทหรือ หมายถึงว่าพอเครียดแล้วก็จะต้องเชิดของคนไป
ไม่ใช่เขาบอกเขากินยากล่อมประสาทเขาก็เลยลืมไปว่าในช่วงขณะนั้นอะ
เขาทำอะไรนานาจิตตังค์นะโอเค
ค่ะคุณแม่อีกข่าวหนึ่งวันนี้เกี่ยวกับรถเหมือนกันคุณแม่รถ
คลิปนี้ฮะรถกระบะสีดำคือเรื่องของเรื่องคุณดูดีนะ
แล้วก็หักหลบเข้าไปในช่องทางซ้าย
ทำให้เบียดรถจักรยานยนต์ของสอง
อยู่กันสองพ่อลูกจนล้ม
ก่อนขับออกไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นในโลกนี้

คุณคิดดู เด็กน้อยอยู่ด้วย ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญชนปุ๊บก็ขับรถออกไป

ซึ่งเจ้าหน้าที่สนประชาชื่นเนี่ย ควบคุมตัวได้ทัน
ล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานว่าคนขับรถกระบะคนดังกล่าวเนี่ย
เดินทางเข้าไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
คือยอมยอมมอบตัวที่สอนอประชาชื่น
ตั้งแต่เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาขณะที่พนักงานสอบสวนยังสอบปากคำอยู่
เบื้องต้นเตรียมดำเนินคดีกับคนขับรถกระบะ
ใน ห้า ข้อหาคือ หนึ่ง ขับรถย้อนสอน สอง
ขับรถโดยประมาทหวาดเสียวอาจก่อให้เกิดอันตราย
ขับรถเฉียวชนแล้วหลบหนี
ขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่น
ขับรถฝ่าฝืนเครื่องหมายจราจร
ส่วนใบขับขี่รถยนต์ขนาดนี้กำลังตรวจสอบว่ามีหรือไม่มี
ผู้เสียหายเปิดเผยว่าตัวเองเนี่ยก็ไปขับรถนะฮะไปขี่รถ
เนี่ยใช้คำว่าขี่ดีกว่าเพราะขับมอเตอร์ไซค์
ขี่รถพาลูกกลับบ้านจนถึงหน้าโรงพยาบาลเกษมราชตรงนี้แหละ หนูผ่านทุกวันเลย
คุณแม่ตรงนี้ ใช่ไหมมันเป็นทางไป ไม่แต่แบบทำไมไม่ใส่หมวกกัน
แต่รถกระบะคันเดิมกลับหักเข้ามาแล้วก็เฉียวชนก่อนหลบหนีไป
ตอนนั้นสิ่งที่ตัวเองทำได้คือต้องรีบห่อตัวลูกตัวเองไว้ก่อนเพราะกลัวว่าลูกของเขาเนี่ยจะเป็นอะไรไปนะ

กลัวลูกจะถูกรถชนแล้วก็รีบพยุงรถขึ้นมา
เพราะว่ากลัวว่าเฮ้ยเด็กมันยังเด็กอยู่
กลัวลูกจะได้รับอันตรายแต่พอเห็นว่าลูกยืนได้
ก็ใจชื้นแล้วจึงพยายามพาลูกไปหลบข้างทาง
วินาทีที่ถูกชนรู้สึกว่ารถถลายไปกับพื้น
แล้วก็เห็นเพียงล้อของรถกระบะขับผ่านไปเท่านั้นเอง
ไม่ทันได้คิดว่าอีกฝ่ายจะรู้หรือเปล่าว่าเขาชน
เขาบอกตัวเองเขาก็ไม่แน่ใจนะว่าไอ้รถกระบะจะรู้หรือเปล่าว่าชนเขา
แต่สิ่งเดียวที่ตอนนั้นเขาคิดได้เขากลัวลูกเขาเจ็บ
ทำยังไงก็ได้ก็ต้องห่อลูกเขาไว้ให้แบบปลอดภัยที่สุด
สิ่งหนึ่งที่เขามีสติขึ้นมาก็ตอนที่เห็นลูกเขายืนได้
ไปรับลูกจากโรงเรียนลูกยังเรียนอนุบาลอยู่เลย
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนเขาบอกว่าคู่กรณีเนี่ยได้ขับรถ
วกกลับมาที่จุดเกิดเหตุหลังจากฝ่าไฟแดงแล้วก็หลบหนีไปทาง
แยกประชานุกูลนะฮะแต่ก็ยังไม่รู้ข้อเท็จจริง
ยังไม่ได้ฟังจากปากคำของผู้ก่อเหตุ
และอยากให้คดีนี้เป็นตัวอย่างให้รถใหญ่เนี่ย
มีน้ำใจต่อรถจักรยานยนต์สักนิดนึง
แล้วโดยเฉพาะรถที่มีเด็กมาไปโทษเขาไม่ได้หรอก
เพราะเขาไปรับลูกเขาหลังจากที่ผู้เสียหายเข้าไปให้ปากคำค่ะ

แบบว่าใจร้ายมากเลยอะต้องรู้นะไอ้ตัวไอ้รถรถกระบะ

คุณหนุ่ม หนูเห็นพี่หนุ่มไปคอมมงคอมเมนต์
ด้วยไงคะ จิตใจเขาดีพี่หนุ่มเขาเขาถ้าเห็นเรื่องแบบนี้ จิตใจเขาดีอย่างนั้น

บางทีคนเราฉันก็ทำได้เป็นคนดีเป็นคนสร้างภาพ
เป็นคนที่แบบว่าไอ้
อะไรมาจากไหนคะคุณแม่ เหมือนเมื่อก่อนด่าฉันหน่อยตอน
ตายเอาลูกฉันไหว้พระไหว้เจ้ามาแล้วก็บอกว่ามือถือปากถากถือเนี่ย
บางทีคำเหล่านั้นมันจะยิ่งย้อนกลับไปหา คนมา แล้วมาแล้วมาแล้ว อะไร
มาสายแล้วชอบทำการแสดงอย่างนี้เหรอเล่นใหญ่อย่างนี้ก็เรียกว่าเล่น
ใหญ่ วันนี้ฝนตกใช่ไหมฮะ ฝนตก ฝนตกหนักรถติดมากเลย คนอยาก
คนอยากรู้ว่าพี่หนุ่มคิดยังไงข่าวนี้เพราะพี่หนุ่มไปคอมเมน
เร็ว เชิญค่ะพี่หนุ่มค่ะ
คือคนขับคนนี้ใช้ไม่ได้แบบจริงแบบแย่มากเลยอะ
ทำไมอีกอะ คือเด็กเล็กอะอันตรายมากไง
ไปรับลูกมาจากโรงเรียนอนุบาลเธอ ใช่น่าสงสารมาก

เขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่เขาได้สติขึ้นมาตอนที่ลูกเขายืนขึ้นได้
วินาทีสัญชาติยานของความเป็นพ่อ

รู้แต่ว่าเห็นล้อรถมันผ่านเข้าไป
เขาบอกเขาจะต้องเอามือเขาทำยังไงก็ได้ให้ลูกปลอดภัย

ชัดอย่างนี้เขาเรียกว่าเขามีคลิปเขามีคลิปเขามีคลิป
ไม่เจ็บเลยอะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่ใช่ มันไม่ได้แบบว่ามาโกหกตอนแหลเลยเหมือน อุ้ยตายแต่ว่า มันไม่ได้มาโกหกตอนแหล คุณมาคุณเอาคิ้วลงสักนิดได้ไหมครับ เหมือนคุณสงสัยอะไรอยู่ตลอดเวลา ไม่ได้สงสัยอะไรนี่มันเป็นมันเป็นธรรมชาติ โอ้โหธรรมชาตินะฮะ เอ๊ะต่อไปคุณต้องอ่านข่าวนะชอบกินเด็กนะฮะอันนี้เขาจับให้คุณเลยนะครับ ธรรมชาติ
นี่สิจากกรณีผู้อำนวยการโรงเรียน เด็กมสองใช่ไหม
บัวใหญ่ โคราชมีพฤติกรรมชู้สาวกับเด็กมสองนะ อือฮะซึ่งต้องบอกว่ามีหลักฐานข้อความสนทนานะแชทไลน์เรียกกันว่าที่รักแล้วก็เมียจ๋า เออ อืม
กับครูกับพอกับนักเรียนม๒
ถูกกระทั่งสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษานครศรีธรรมราชเนี่ยนะเขตหก
มีคำสั่งย้ายด่วนให้ผอโรงเรียนเนี่ยนะคะไปช่วยราชการที่สำนักงานเขตพื้นที่
โดยให้มีผลทันทีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนะพร้อมตั้งกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง
โดยให้รายงานผลภายใน เจ็ด วัน ซึ่งหากพบผิดจริงก็จะมีโทษทางวินัยอย่างร้ายแรงถึงขั้นไล่ออกกันเลยทีเดียว
แล้วก็มีความผิดทางอาญานะฐานพรากผู้เยาว์เด็กหญิงอายุไม่เกินสิบห้าปีแต่ฟังดีๆนะ
ความคืบหน้าล่าสุดเนี่ย วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมเนี่ยนะคะนายสุภพงษาจันทรัง
รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษานครราชสีมาเขตหกเนี่ยเปิดเผยว่า
จากการสอบปากคำคณะกรรมการสถานศึกษาสี่คนแล้วก็เพื่อนนักเรียนอีกสามคน
เรื่องต้นพบว่าเรื่องดังกล่าวมีมูลความจริง
ในขณะเดียวกันทางคณะกรรมการเนี่ยก็จะต้องสอบสวนตัวเด็กนักเรียนเนี่ย
ของผู้หญิงเนี่ยคือชั้นมสองเนี่ยนะที่เป็นข่าวด้วย
แต่ยังไม่ทราบว่าเมื่อไหร่เพราะว่าคงจะต้องรอให้ตัวของเด็กเนี่ยพร้อมซะก่อน
ส่วนผู้อำนวยการโรงเรียนที่ตกเป็นข่าวเนี่ยได้ติดต่อผ่านทางครูธุรการของโรงเรียนไปนะ

วันนี้ลาป่วยไป ลาป่วยไป
ถูกแม่ของเด็กนะ
เดี๋ยวสิฟังดีๆเนี่ยเดี๋ยวฟังให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอจะฉันเองฉันยังบอกว่าเออเวรกรรม ค่ะ
นางเอซึ่งเป็นนามนามสมมุตินะคะอายุสี่สิบปีเป็นแม่ของเด็กนักเรียนชั้นมสองคนนี้นะคะ
ก็มาเปิดเผยว่ารู้สึกงุนงงมากเลยแล้วก็ตกใจมากเลยทำไมลูกสาวของตนเนี่ยตกมาเป็นข่าวเฉาขนาดนี้กับผอโรงเรียนได้
ซึ่งตนเชื่อว่าเป็นการกล่าวหาจากกลุ่มคนผู้ไม่หวังดี

เขาว่างั้นนะแต่แต่ ก็ไม่รู้รายละเอียดแล้วก็ไม่รู้ว่าลูกสาวเนี่ยจะแอบคบหากับผอ.จริงหรือไม่จริง
ยังคุมเคลือตัวเองก็ยังไม่แน่ใจเข้าใจคำนี้ไหม พออายุเท่าไหร่อะ
พอเนี่ยก็ ก็ต้องแก่แล้วสิเธอเขาแต่งงานมีลูกมาแล้วสองคนด้วยนะแล้วเขาก็เลิกกับภรรยาไปนะเมื่อสิบปีที่แล้วแก่แล้ว
นะคะฟังดีๆนะ หลังจากที่เลิกลากันไปเนี่ยผอคนนี้ก็คบกับเด็กนักเรียนเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมาสองคนแล้ว

เขาเรียกว่าอะไรเราก็ยังไม่ได้แบบสอบสวนกับเด็กใช่ไหมว่าเด็กเนี่ยมันมีใจด้วยหรือเปล่า

มันก็มาบอกว่าที่รักจ๋าเมียจ๋าผัวจ๋าอะไรอย่างนี้เหรอ?
ผู้หญิงไปเด็กไปเรียกพอผัวจ๋าผัวจ๋า
ไม่พอไปเรียกเด็กว่าเมียจ๋าที่รักจ๋า
แล้วทำไมเด็กมันถึงได้แบบว่าไม่มาบอกมากล่าว
มาครูคนอื่นหรือว่ากับแม่ตัวเองล่ะ
แล้วทำไมยังมาแชทคุยกันอยู่ตลอดเวลา

สมัครใจก็ไม่ได้เพราะเด็กยังเป็นเด็กอยู่ไง

แต่ยังไงก็ต้องผิดกฎหมายอยู่ดีถูกต้อง
ทุกวันนี้คนแก่มีเมียเด็กเยอะแยะ

โดยเฉพาะเด็กอายุสักสิบกว่าก็ชอบมีแฟนแก่กว่าอยู่แล้ว

แต่ก็ถึงบอกว่าพอแล้วที่สำคัญคือตามข่าวว่าพอเนี่ย

และอีกอย่างหนึ่งเด็กมันก็คันเร็วด้วยนะสมัยนี้
เด็กมันคันเร็วอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ม้าสรุปได้ง่ายมากทุกวันนี้เด็กคันเร็ว

สองไม่หรอกแต่จริงกับพอแม่บอกแม่ไม่รู้
แต่ถ้าสมมุติมีการไปขุดแล้วไอ้พวกแชทไลน์พวกนี้
ใครไปนั่งอ่านแชทไลน์มันก็เหมือนแฟนคุยกันเลยอะ
ก็ใช่อะสิก็ใช่อะสิเรื่องของเรื่องอะ
แล้วมันจะยังไงล่ะมันเหมือนสมยอม
หรือเปล่าแต่ก็โอเคอาจจะพรากผู้เยาว์
เดี๋ยวก็จะต้องถามเพราะว่าพอเองก็ยังลาป่วยอยู่ใช่ไหม

มากดขวัญอุสามณีเป็นท่านรอดเป็นยังไงเธอ

วิญญาณสาวพม่าเนี่ยเขาบอกว่าหลังจากที่เสียชีวิตไปปุ๊บ
วิญญาณยังกลับมาร้องเพลงกล่อมลูกกลางโรงพยาบาลเลยหมอหมอนี่แบบว่าโกยเถอะโยม
โอ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วม้าเอาอีกแล้ว เอาไปนั่งพื้นได้ไปไปไป

กลับมากับข่าวใส่ไข่พร้อมนะฮะคุณ น้ำขิง สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่เอาแต่อายุสั้น สั้นแน่กำลังจะบอกสั้นแน่เนี่ย

เดี๋ยวก่อนตกลงท่านหลอดนี่อยู่เมืองไหนเนี่ย

เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวช่วยทำมูลนิธิเขาทำมูลนิธิหมาแมวมานานแล้ว

ถ้าหลอดจะเลี้ยงแล้วลูกผัว
ห้าสิบสี่นะคุณแม่ก็ยังหล่ออยู่นะอายุ

คืออันนี้แหละมันเกิดขึ้นมีเรื่องเล่ามากมายที่จังหวัดสุรินทร์
แต่ครูหนุ่มเนี่ยเขาภาวะคืออย่างที่บอกว่าที่สุรินเนี่ยจะมีประสาทนู่นประสาทนี้เยอะ
คุณก็ประสาทเหมือนกัน ประสาทแดก ทำไมอะ ประสาท ประสาท
นั่นไง ก็เขาชื่อประสาทเจ้าหัวเราะทำไมเขาชื่อปราสาทเต่าทอง
อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์รู้สึกว่าตั้งแต่เอามาเนี่ยชีวิตเนี่ยไม่เคยมีความสุขเลยพี่
เจอแต่เรื่องร้าย เขาเล่าว่าชาวบ้านนะฮะที่หมู่สามตำบลบ้านตาโมมพัฒนาที่ตำบลสกาดอำเภอสังขะ ทำไมอะ
จังหวัดสุรินเนี่ยมีครูหนุ่มรายหนึ่งเดี๋ยวเชิญมาเป็นแขกรับเชิญมูไนท์ด้วยนะฮะ
ได้นำเทวรูปโบราณเนี่ยเป็นพระนารายแปดกร สูงก็ประมาณเก้านิ้วครึ่ง
ที่โบราณศักดิ์สิทธิ์อายุของประสาทต้องยอมรับว่าหลายพันปีเลย
เขาฝันว่ามีเทวรูปพระนารายแปดกรเนี่ยถูกฝังอยู่ใต้ต้นโคนต้นมะขาม
เขาฝันนะในฝันนะหน้าเจดีประสาทเต่าทองเนี่ย
แล้วก็ได้มาทำงานก็ขุดไปขุดไปเจอจริงเจอจริง
ก็เลยเอาไปเก็บไว้ที่บ้านของตัวเองเป็นเวลานานกว่าสี่ปี
ระหว่างสี่ปีเนี่ยเจอแต่อาถรรพ์ชวนสะพรึงเลย
เขาบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยประสบปฏิเหตุถูกรถชนขาหัก
น้องชายเนี่ยก็ถูกลุมตีเกือบเอาชีวิตไม่รอด
ครอบครัวประสบชะตากรรมอย่างคาดไม่ถึง
สุดท้ายด้วยความกลัวเนี่ยก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ย
เอากลับไปคืนให้กับผู้ใหญ่บ้านเขาเถอะ

ก็ยังไม่รู้ก็ต้องเอากลับไปคืนที่ประสาทไง
ไม่แต่อย่างนี้ต้องเอาส่งคืนกรมศิลป์เขา นะ ใช่ ใช่ใช่

แต่นี่เขาไปขุดเจอตามความฝันเขาก็ไม่ได้ไปขโมยหรือเปล่าวะ
ไม่เข้าใจแต่ว่าสมบัติที่อยู่ในดินเนี่ย

หลังจากนั้นชาวบ้านที่เขารู้ว่าครูคนนี้เอามาคืน
ก็นุ่งขาวห่มขาวนำดอกไม้ถูกเทียนมากราบไห้กันเป็นจำนวนมาก
ร่วมกันบริจาคเงินเพื่อสร้างฐานที่ตั้งพระนารายแปดกรเนี่ยให้

ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะฮะกล่าวว่าครั้งแรกที่เจอขนาดทำพิธีบวงสวงประสาทเต่าทองเนี่ย
ตนเดินเก็บเก้าอี้เดินวนไปวนมาใต้ต้นมะขามต้นนี้แหละ
ทิศใต้ของต้นไม้ก็มาเจอองค์พระพุทธรูปสำริดโบราณองค์แรก
ผุดขึ้นมาอยู่ดีดีนะองค์แรกนะผุดขึ้นมาจากดินเฉยเลย ขึ้นมาเองเหรอ
ขึ้นมาเองผ่านมาหนึ่งชั่วโมงก็พบพระพุทธรูป
องค์เขาจำนวนมากที่ฝังหายอยู่ใต้ดินเจอกันเต็มเลย
ขณะที่ชาวบ้านกล่าวว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในประสาทเต่าทองเนี่ย
ตอนนี้เขาต้องพยายามทวงคืนแม้แต่อิดชิ้นเล็กน้อยใครไปเอาของเขาต้องเอาไปคืนเขาซะนะ
เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่เขามีพระยาเต่าทองเธอ

ก็ไม่รู้ก็ไม่ได้เป็นญาติพระยาเต่าทองเขาเป็นนักรบโบราณ

แล้วก็เป็นเจ้าเมืองเจ้าเมืองบางคนเนี่ยชอบไปเอาแผ่นศิลาแรงแผ่นทอง
เพราะตอนนี้เขามาบอกชาวบ้านแล้วเขาจะเอาคืนทั้งหมด
เต่าทองเนี่ยจะมีทั้งภาษาจีนแต้จิ๋วแปลกไหม
ไม่ใช่ภาษาขอมนะภาษาจีนแต้จิ๋วภาษาจีนซะส่วนใหญ่ที่จะมีบันทึกของโบราณ
ซึ่งตอนนี้เขากำลังแกะอยู่ว่าประวัติความเป็นมายังไง
อันนี้เราจะขอเชิญมาเป็นแขกรับเชิญมูไนท์ตรงนี้เลยแล้วกัน

ที่จะเจอองค์พระนารายก็เป็นนี่ก่อนอยู่ดีที่ว่า

แล้วพระอยู่ไหนตอนนี้ พระตอนนี้ก็ก็อยู่กับอยู่ใน
เอาไหมล่ะ เธอเขาบอกว่าอยู่ดีๆคนเก็บเก้าอี้อยู่ ก็อยู่อยู่ ได้อยู่
แบบคนมาทำบุญทำกุศลเก็บเก้าอี้อยู่พระผุดขึ้นมาเองจากใต้ดิน

ฉันสองคนก่อนหลวงปู่หงจะตายก็สัญญาว่าจะไปกราบ

อันนี้ที่อำเภอสังกะทิที่ที่สุ

ลือหึงเรื่องสุดหลอนวิญญาณสาวพม่า

ว่ามีวิญญาณสาวชาวพม่าเนี่ยนะครับมาร้องเพลงกล่อมลูกกลาง
โรงพยาบาลสุดท้ายเนี่ยมีหักมุมนะคุณผู้ชมครับ
วันนี้เองผู้สื่อข่าวได้มีการรายงาน
ในกลุ่มไลน์แจ้งภัยเชียงใหม่
เนี่ยเขาบอกว่ามีการแชร์ส่งต่อคลิป
โดยระบุว่าเมื่อกลางดึกของคืนวันที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ซึ่งเป็นคลิปเหตุการณ์นะฮะสุดหลอนที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
หลังปิดไฟแทบทุกดวงปิดเครื่องเสียงก็แล้ว

อยู่ดีมีเสียงผู้หญิงเนี่ย
ร้องเพลง กล่อมลูกจริงเหรอ

ทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเนี่ยเขาก็ตกใจ
ก็เลยออกไปค้นหาต้นเสียงว่าเสียงมาจากไหน

เดินตามหาตามทุกห้องเลยนะ

อย่างเมื่อกี้คือเรียกว่าหลอนกันมากนะฮะ
คืออยู่ดีเนี่ยก็เรียกว่าได้ยินเสียงเพลงที่คนแจ้งเรื่อง
ว่าเป็นภาษาเมียนมาร์พร้อมกับความเสียงหลอน
ก็เลยไปตรวจดูกันปรากฏว่าอะไรรู้ไหม
ปรากฏว่ามีหลายคนแสดงคอมเมนต์เข้ามาว่า
โอ้โหแน่นอนเลยว่าที่นี่เนี่ยนะน่าจะเป็นจุดกำเนิดมีผีมาเลี้ยงลูกนู่นนี่นั่น
ไทยรัฐลงพื้นที่
ลงพื้นที่เลยไปหาเลยว่า
สรุปแล้วเสียงเป็นเสียงเพลงอะไร

ชื่อเพลงทั้งใหญ่ทั้งยาวของศิลปิน ดารา ธัญญาพรทั้งใหญ่ทั้งยาว

แล้วจะมาเกิดซะอู้ผีมากล่อมลูกกลางโรงพยาบาล

นี่ ใจมันเต้นตึบลมหายใจบอกคงที่

พอพอ

ไหน พยาบาลที่ไหนจะว่างไปร้องเพลงบ้า

ไทยรัฐยกทีมลงไปที่โรงพยาบาลเลย

มันไม่มีหรอกในโลกนี้

ก็อีใครคนนึงมันคงจะแบบว่า
พยาบาลว่างมากเหรอไม่มีอะไรทำ มันเป็นคลื่นตีหรือเปล่าอาจจะเปิดจากข้างๆโรงพยาบาลแล้วมันจูนกันไง คือในนี้เขา
อันนี้ก็เกินไปนี่ก็เกินไป ไม่ในนี้เขาบอกอาจจะเป็นคลื่นรบกวนภายในห้องโถงเนี่ยก็เลยมีเสียงเป็นคลื่นจากที่ไหน
พยาบาลคงเดินถ่ายคลิปกันสุดฤทธิ์เนาะ ถ่ายสิ ถ่ายสิ ผีไง เออ ฉันฉัน ว่าแม่บ้านมั้ง ฉันว่าแม่บ้านอะอาจไปลองก็ได้นะแม่บ้านที่ไหนจะ ว่างไปร้องเพลง เออ อ้าวคือคืนขึ้นมาไงโถเอ้ยนี่มาเรื่องนี้ดีกว่าอันนี้น่ากลัวน่ากลัววิธีการลงโทษของคนจีนนะนะที่ทำกับลูกตัวเองเลยนะเขา จับลูกเนี่ยนะ เออ
มัดไว้นะ กับรถน่ะ อืม แล้วยังไง เออเออรถไอ้มอเตอร์ไซค์รถสกูตเตอร์อะ แล้วนางก็ขับลากลูกเนี่ยดูในรูปสิลากไปอย่างนี้เลยอะ เออเหตุเกิดอะไรรู้ป่ะ อืม
มีเว็บไซต์มินเลอร์นะคะ รายงาน ว่า ชาวบ้าน เนี่ยเนี่ยเอาดู 我 你讲， 说 莫讲他是亲生母亲， 晚娘 都不得这种虐待娃娃， 管得了。 อ๋ออืมอืมอืม นะก็บอกชาวบ้านในเขตลูเตียนแล้วก็ของเมืองเ จ้า ถงเนี่ยนะคะ เขาบอก 我 已经教育， 我也 都不两 三天了。 อืม อืม
ว่ามณฑลยูนานประเทศจีนเนี่ยต่างก็ช็อกกันไปตามกันเลยนะคะ
หลังจากที่ได้เห็นภาพแม่ใจร้ายเนี่ย
จับลูกชายสองตัวน้อยเนี่ยนะครับ

ตั้งสองพันหยินหวังเนี่ย

เก้าพันเก้าร้อยประมาณนั้นนะเก้าพันเก้าร้อยซึ่ง

มันก็บอกว่าไม่ได้เอาไปโอ้ไม่ได้เอาไป

ก็ไม่ยอมไม่ยอมนะ
อีหนังแม่เขาจับลูกมัดมือ

ความว่าเธอเพียงเนี่ยนะต้องการที่จะทำให้ลูกชายของเธอเนี่ยนะ

หรืออย่างน้อยก็บอกมาว่าเอาเงินไปทำอะไร

ทางตำรวจก็พบว่าเด็กไม่ได้มีอันตรายอะไรเลยนะฮะ
ตักเตือนแม่ของเด็กเนี่ยบอกว่า
เวลาจะลงโทษอะไรเนี่ยก็ควรที่จะแบบว่าให้มันแบบ
คือไม่ให้รุนแรงมากถึงขนาดนี้เข้าใจคำนี้ไหม

ก็คนสมัยนี้แต่นี่คนจีนเขาคงตีกันนี้นะ
อย่างนั้นแหละเนอะเอ้านะครับเดี๋ยวเรามีสกรูปพิเศษนะฮะ
ไปดูกันหน่อย อืม ก่อนออกเบรกใช่ไหมฮะ
เรียกได้ว่าจัดใหญ่ จัดเต็ม ยิ่งใหญ่สุดอลังการ
การค้นพบไม่มีวันสิ้นสุด งานนี้เหล่าศิลปิน นักแสดงและเซเลบริตี้
ยกขบวนตบเท้าเข้างานกันเพียบ แต่ที่เซอร์ไพรส์สุดๆ
คือการปรากฏโฉมของซุปเปอร์สตาร์ฟ่านปิงปิง
ที่จะมาประชาสัมพันธ์การดำเนินธุรกิจของบริษัท
โดยเฉพาะธุรกิจร้านค้าปลอดอากรที่เป็นของคนไทย
ให้เป็นที่รู้จักทั่วโลก เช่น สินค้าไทยได้รับความสนใจ
และเป็นที่รู้จักจากทั่วทุกมุมโลกมากยิ่งขึ้น
งานนี้ยังเพลิดเพลินกับโชว์พิเศษสุดพิเศษ
และคอนเสิร์ตจากศิลปินเต็มเหนียวแล้ว
ยังได้ชมการแสดงแสงสีเสียงสุดอลังการ
ระบำสายน้ำที่หาชมได้ยาก
ซึ่งพร้อมเปิดให้ชมทุกวัน ฟรี
นอกจากนักช็อปและนักท่องเที่ยวจะได้รับความตื่นตาตื่นใจ
ความสะดวกสบายและการบริการชั้นเยี่ยม
ที่เนรมิตอาคารด้วยสีทอง ผสมผสานกับสีเงินเมทัลลิกวับวาว
ออกแบบสัดส่วนแต่ละชั้นให้เลือกซื้อสินค้าได้ง่าย สะดวกยิ่งขึ้น
สมกับเป็นแหล่งรวมสินค้าแบรนด์เนมระดับ World Class
ที่เหล่านักช็อปต้องไม่พลาด

ที่จริงควรจะให้คุณไอ้ม้าเล่าแต่นี่มีอะไรไม่เล่าเลยนะ

นี่อยู่กองอะใหม่กับเต๋อเขากินกัน
เขาคบกันเหรอเขาแอบ คุณจะพูดอย่างนี้สิ
เขาบอกแอบซุ่มคบกันมาสามสี่เดือนแล้วเหรอ

ทำไมต้องทำหน้าตกใจสถานภาพเขาเป็นยังไงตอนที่อยู่ในกอง
เขาไม่ได้ทำหน้าตกใจคิ้วก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว

คุณมีพิรุธอะไรไหม

มีข่าวรั่วออกมาสำหรับความสัมพันธ์คู่จิ้นเต๋อฉันทวิทย์กับใหม่ดาวิกา
ช็อกปะล่ะเรื่องมันมีอยู่ว่าใหม่ดาวิกาเนี่ย
นางเนี่ยมีคนมาจีบนางเยอะต้องยอมรับอะใช่สิ

จนกระทั่งมาเจอเต๋อ
หล่อคารมดีตลก

แล้วก็มาร่วมงานกันในชายไม่จริงหญิงแท้

ที่จริงแล้วใหม่ได้มีโอกาสมาเล่นหนังที่เต๋อเขียนหลายเรื่องแล้วด้วยนะฮะ

พูดคุยน่ารักประกอบกับบทละครในเรื่องมันพาจิ้นกัน
มีคิสกันเบาค่ะคุณไอ้ม้า

น้องใหม่กับพี่เต๋อศึกษาดูใจกันมา สามถึงสี่ เดือนแล้ว
แต่จะใช้คำว่าพี่น้องหรือแฟนหรือเปล่านั้น
ไว้นักข่าวเจอก็ไปถามเขากันเอาเองแล้วกันอะนัก วิเคราะห์ นักวิเคราะห์ออนภาว่ายังไงคะ อ้าวอ้าวอ้าว ในในไลน์กรุ๊ปของชายไม่จริงหญิงแท้ที่ที่เราเล่นละ

ก็ส่งอันนี้มาให้ดูแวบ

เกิดอะไรกันขึ้นก็เลยถามในไลน์กลุ่มเลยทันที

เต๋อเหรอ อ่านสิ

คือไม่จริงเขาบอกว่าเต๋อเป็นตัวหลอกเหรอ

เพราะว่าตอนนั้นมีข่าวว่าเต๋อกับน้องมิว

ตั้งอีกครึ่งหนึ่งยังไม่ได้เลยนะรออยู่

มีอยู่แล้วเนี่ย เข้าใจ เห็นไหมล่ะ
แล้วคุณแม่วิเคราะห์ว่าไงครับเป็นไปได้ไหม
ต้องถามคุณ ฉันไม่เชื่อเล่นการ์ดไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้

เขาก็มีตัวจริงกันแล้วคุณแม่ ใช่ไหมล่ะอีแองทุก คุณแม่ควรจะพูดก่อนไม่ได้ถึงมือหนู เขาก็มีของ

อย่าฮือฮา กุ๊บกิ๊บรั่นบอกไม่เคยใช้เป่าเป่าหากินเมินถูกเทียบลูกดาราคนอื่นนะครับ
เป็นซุปตาตั้งแต่แบบเบาะนะฮะสำหรับน้องเป่าเป่านะครับ
ลูกสาวตัวน้อยของบี้แล้วก็กุ๊บกิ๊บเนี่ยนะฮะ
เป็นทายาทคนดังที่ทุกคนให้ความรักและความสนใจนะครับ
มีแฟนคลับมากมายแต่โด่งดังมากแค่ไหนครอบครัวนี้ก็ยังมิวายเจอดราม่าหาว่าเอาลูกมาหากิน
ล่าสุดนะฮะบี้กับกุ๊บกิ๊บก็ได้มีการอุ้มน้องเป่าเป่าวัยเกือบสองขวบเนี่ยนะครับ

ประมาณ สามสี่ ตัว เราไม่ค่อยได้รับเยอะมาก
เพราะว่าเรากลัวเขาไม่เหมาะกับงาน
เราไม่ค่อยได้รับเยอะค่าตัวพรีเซนเตอร์ก็ประมาณนึง
ก็เอากินอิ่มมาก

รู้สึกยังไงที่เขาว่ากันว่าเอาลูกมาหาเงิน

พวกเราก็ทำงานบี้ก็บินไปจีนไปทำงาน
บี้ส่วนมากส่วนมากที่รับมาเนี่ย
ก็สมมุติว่าเป็นอีเวนต์ก็จะดูว่างานเกี่ยวกับอะไร

เพราะว่าบางทีคือเราเข้าใจคนที่อยากจะเจอเป่า
และการที่คนอื่นได้เจอเป่าเนี่ยมันก็เป็นความสุขของเขา
ก็รู้สึกว่าเราควรที่จะสร้างความสุขแบบนี้ให้กับคนอื่นด้วยนะครับ
คุณกุ๊กกิ๊กก็บอกนะครับบอกว่าแล้วอีกอย่างหนึ่ง

แล้วก็เก็บเงินเอาไว้ให้เขาทุกบาททุกสตางค์เข้าบัญชีเขาหมด
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีเงินของเขา
ที่สามารถจะทำอะไรก็ได้ในอนาคต
เรื่องเรียนที่ดีเราสามารถเลือกโรงเรียนที่ดีให้เขา
หรือหาที่ดีให้เขาได้ทุกอย่างหาสิ่งดีเขาได้ทุกอย่างอย่างนี้นะครับ
แล้วก็ได้มีการเปรียบเทียบมีผลอะไรไหมการเปรียบเทียบเนี่ย
คุณกิฟต์ก็บอกว่าไม่ได้มีผลกับพวกเราหรอก
จริงแล้วคิดว่ามันคงเป็นการตั้งมาเพื่อเป็นสีสัน
อย่างที่คิดว่าคนที่ดูควรมีวิจารณญาณมันก็มีนะ
คนที่เข้าไปเป็นแฟนคลับคนนี้อย่างที่พี่หนุ่มกัญชัยเคยพูด
เป็นแฟนคลับคนนี้ก็เข้าไปว่าคนนั้นแฟนคนนั้นเข้าไปว่าคนนี้
คุณกิ๊บบอกว่าจริงแล้วมันก็ไม่เป็นไรหรอก
เพราะว่าใครจะดังก็เหมือนกันนั่นแหละแป๊บนึงเดี๋ยวเขาก็โตแล้ว

มันก็มีความสุขไงมันกลายเป็นทุกคนเข้ามาแข่งขัน
กลายเป็นว่าแฟนคลับคนนู้นคนนี้เนี่ยก็มาว่าเด็ก
ซึ่งอะไรอย่างนี้ซึ่งอีกไม่กี่เดือนเขาโตแล้ว
คือเขาก็มีความคิดคล้ายผมนะ ถูกไหม
คือพ่อแม่ส่วนใหญ่จะมองกันลักษณะอย่างนี้
แต่เพียงแต่ว่าเป่าเขาออกงานเยอะเท่านั้นเอง

ไม่หรอกแต่ว่าคือผมก็เข้าใจนะ
คือบางทีนะเราก็มีลูกเราอยู่ในวงการพ่อแม่ก็อยู่ในวงการ

เออมันก็ได้เงินนะไปเก็บไว้เป็นทุนการศึกษา
เราเออเด็กมันก็ต้องโตแหมมันจริงมันจะหาเงิน
ถ้าสมมุติอยากจะมีชีวิตที่ดีเด็กอยากจะมีของเล่น
ก็เหมือนกับเด็กใครมีเด็กหาเงินเองไปเรียนหนังสืออะไรอย่างนี้

พี่แต่เดี๋ยวนี้ถ้าสมมุติอาจจะแบบอันนี้เป็นรูปดารา
เด็กบางคนทุกวันนี้ขวบสองขวบอย่างไอ้น้องแน็กชาลีเนี่ย

บางคนเนี่ยรูปขวบสองขวบเขาก็เริ่มเอามาแคสโฆษณาแพมเปอร์

ก็เยอะแยะแล้วทุกวันก็เหมือนมันไม่ได้ต่างกับเด็กคนอื่นหรอก
แต่จะว่าไปก็แล้วแต่นะพ่อแม่
บางคนเขาก็ไม่ได้คิดอย่างนี้เหมือนกัน ถูกไหมจริง
บางคนเขาก็ไม่อยากให้ลูกต้องไปแบบสมบุกสมบันอะไร

มาดูของหนิงดีกว่าอันนี้เซ็กซี่มากเลยเนี่ย

นิงว่างจากการแถลงข่าวเมย์กับเจชนะทิพย์แล้วเหรอ

คุณจะไปพูดอย่างนั้นนะเขาเป็นเพื่อนกันนะ

นางไปเขาใหญ่นะเออแล้วก็ไปเล่นน้ำในสระว่ายน้ำใช่ไหม
ตัวก็เลยแบบว่าทำให้แฟนไม่ผิดหวังแน่นอน
นี่ซีทรูไปจนถึงข้างหลังลึกไปถึงนู่น

เป็นชุดว่ายน้ำที่กระแตสุพัฒนศรเนี่ย

ออกแบบแล้วก็
ก็ไม่ให้แบบว่าแบบขายของหน่อยให้เพื่อน

ฉันเห็นตอนเย็นก็อยู่กับอ้ำพัชราภาตอนบ่ายก็แถลง
ช่วงนี้ตั้งแต่บวชออกมาน่าจะยังไม่ได้ทำ

เห็นคุยมาบอกแม่ขาพาหนูไปด้วย

ทำไมทำไมอีกอะทำไม
รู้ใช่ไหมว่าเขาแบบว่าเลิกลากันไปแล้ว

ก็เลยได้ออกมาเผยถึงเรื่องนี้ด้วย
นางก็บอกว่าสภาพจิตใจของเมย์ตอนนี้นะ
ยังไม่กลับมาดีเต็มร้อยหรอก
ทุกอย่างเนี่ยต้องใช้เวลา
ตนก็รับรู้ปัญหามาตลอด
ก็ได้แต่ให้กำลังใจแล้วก็ให้คำปรึกษาเพื่อนเท่าที่

แต่สุดท้ายตนก็เคารพในการตัดสินใจของเมย์
ส่วนเรื่องที่แบบว่าเจออกจากกรุ๊ปไลน์ไปนั้นน่ะนะ
ตนก็เข้าใจสภาพสภาวะจิตใจของเจเช่นกัน
ทุกคนเนี่ยนะคะไม่มีใครหรอกค่ะที่อยากจะออกจากกรุ๊ป
เพราะยังไม่อยากให้มีความสัม
คือแบบว่ายังอยากให้มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
เพื่อนทุกคนก็แอบลุ้นนะแอบเชียร์
อยากให้ทั้งคู่กลับมาคบกัน
เพราะว่าผู้ชายดีเนี่ยสมัยนี้มันหายากนะ
ถ้ากลับมาดีกันในสถานะเพื่อนก็ยิ่งเป็นเรื่องที่ดี
ทำไมวะพอเป็นแฟนแล้วพอเลิกกันแล้วก็ต้องกลับมาเป็นเพื่อน
มันก็ไม่อยากจะเป็นเพื่อนหรอกมันอยากมีผัวกันมากกว่า
ไม่มีใครอยากไปก็จริงอุ้ยฉันกระทืบไลค์จริง
ไม่อยากจะมีแล้วเพื่อนเยอะแยะแล้วกูนี่อยากมีผัวกันแล้ว
ก็นั่นแหละก็แค่นั้นเองดังนั้นเนี่ย
เรื่องการเตรียมงานจะแต่งงแต่งงานไป
เพื่อนจะไม่อยากมีกันแล้วเนาะถูกอยากมีผัว
และอ้ำล่ะอ้ำ อธิชาติ คุณอยากเป็นเพื่อนเขาไหม อ้ำนี่ไง บ้า

เหรอแต่เมื่อก่อนคุณไม่ได้คิดกับเขาอย่างนี้นี่ ก็แบบว่า

แล้วทำไมมันงองอขึ้นมาโผล่ขึ้นมาอย่างนั้นเธอ ไม่ทำไมก็ถึง
โอ้โหเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าเย้ยฟ้า แข็งแรงมากนะ
มันใช่ไหมอะมันใช่ไหมหรือมันเป็นรอยเหมือนที่กันกันตะถาวรบอกมันเป็นรอยของผ้าหรือเปล่า
ไม่รู้ มันเป็นรอยของผ้าหรือเปล่า โอ้คุณแม่โลกสวยจังเลยค่ะ
โอเคนะครับก็สุดท้ายนะฮะก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทางคุณแอมสวรักษ์ด้วยนะครับ
ที่สูญเสียคุณพ่อนะครับ
ก่อนที่จะขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ด้วยนะครับก็รู้สึกว่าคุณมดดำจะต้องไปงานด้วยใช่ไหมฮะคุณแอมก็ได้มีการ
โพสต์ข้อความไว้นะครับบอกว่าพ่อจ๋าพ่อสุดที่รักของลูกหลับอยู่ในสวนดอกไม้สดหอมระรื่นชื่นใจ
พ่อไม่เจ็บไม่ปวดแล้วใช่ไหมพ่อจ๋ามีกุหลาบเหลืองสวยหอม
เหมือนที่ลูกเคยเอาไปจัดให้ข้างเตียงพ่อแล้วพ่อชอบด้วยนะอ่า
ลูกรักพ่อที่สุดในโลกจ้ะ ครับ ก็เป็นพี่แอ มสวรักษ์ที่จริงคอนเสิร์ตพี่แอมจะมีขึ้นในวันที่สามที่สี่
เสียชีวิตครับผมก็จะมีกำหนดสวดอภิษฐรรมศพนะฮะ
ที่วัดเจ้าอามนะฮะที่บังขุนนลสาราที่หก
วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก มกราคมนะฮะ
สวดอภิษฐรรม สิบเก้านาฬิกาแล้วก็วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม
ก็จะมีการ ประชุมเพลิง ประชุมเพลิง
เอาล่ะพี่แอมสู้เนาะ ตอนห้าโมงเย็นนะคะ

พรุ่งนี้กลับมาพบกับข่าวใส่ไข่ได้ใหม่